วัยรุ่นตีกันเรื่องเดิมแต่มีให้เห็นอยู่บ่อย
เหตุการณ์ที่เอกชัย ยี่สิบแปด จอมทองกรุงเทพค่ะ
วัยรุ่นก็ไล่ฟันกันไปไล่ฟันกันมาคนแถวนั้นเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เขาบอกว่ามันมีเสียงดังไม่รู้เสียงอะไรเสียงระเบิดหรือเสียงประทัดก็ไม่รู้
แต่มันเป็นพฤติกรรมที่แบบคนเห็นก็สายหัวคุณมาไล่ทำร้ายกันทะเลาะกันแบบนี้

เสียงดังปั้งคุณผู้ชมว่าเสียงอะไรคะ เออคนแถวนั้นเขาถ่ายคลิปเอาไว้อะเพื่อเป็นหลักฐานดูสิมากันกี่คน
แล้วมีข้อความบอกว่านอนผ้าสามผืนมันลำบากนะเชื่อผมเถอะ

เขาจะให้ผ้าแค่สามผืนนอน ติดคุกมันลำบากนะทำไมไม่ใช้ชีวิตกันให้ดีมาทะเลาะกันแบบนี้
ทีมข่าวของเรานะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ได้คุยกับคนที่โพสต์คลิป
คุณชูค่ะเขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณตีหนึ่ง
เหตุการณ์นี้คือเขาเองกำลังจัดเตรียมสถานที่เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ทีมข่าวของเราคุยทางวีดีโอคอร์นะคะแต่ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปด้วยที่จุดเกิดเหตุ
คนที่โพสต์คลิปเนี่ยคุยกับเราทางวีดีโอคอลบอกว่าเขาได้ยินเสียงวัยรุ่น
ขี่รถจักรยานยนต์ขี่ไปขี่มาแล้วก็ตะโกนท้าทายกัน
เขาก็กลัวแหละก็ขึ้นไปดูจากบนบ้าน
สิ่งที่เห็นว่าวัยรุ่นมีอาวุธก็คือมีมีดมีดขนาดยาวเลย

อันนี้คุณชูเขาบอกไม่แน่ใจว่ามันเสียงอะไร
แต่ไล่ตีกันแบบอุ้ยเกือบสิบห้านาทีได้นะคะไล่กันไปตามทาง
วัยรุ่นน่าจะอายุไม่เกินสิบแปดประมาณเหมือนนักเรียนปวชอะไรแบบเนี้ย
คุณชูบอกว่า มีคนเจ็บด้วยนะตรง บริเวณซอยเอกชัย สามสิบอะค่ะ อ๋ อพอจะทราบไหมพี่ชูว่า มันเป็นเด็กกลุ่มไหนอะไรยังไงพอ ตอนแรกมันตะโกนด่าก่อนนะครับครับตะโกนด่า ก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับ ครับ อืมตีกันถึงกี่โมงพี่ชู ตรงตรงนั้นน่ะตรงนั้นที่ที่ตรงนั้นที่ทะเลาะกันน่ะก็แค่ประมาณแค่สี่ห้านาทีเองครับที่ผม ถ่ายคลิปแบบคลิปผมสามนาทีกว่าครับ อืม ครับพี่ชูครับเหตุการณ์แบบ
มันเกิดขึ้นบ่อยไหมฮะพี่ พี่เคยเจอมาก่อนไหม คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป
ก็ได้คลิปจากกล้องวงจรปิดแถวนั้นมาเพิ่มค่ะ
นี่ค่ะภาพนี้คุณผู้ชมลองดูนะคะ
จะเห็นได้ชัดว่าวัยรุ่นเป็นสิบ
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาในมือถือมีดอยู่ด้วย
แล้วก็วิ่งไล่กันไปไล่กันมาอยู่กลางถนน
ตะโกนท้าทายกันไปมาด้วยอะค่ะเนี่ย โอ้โหนี่ฮะ ถนนนะ ถนนสาธารณะนะ เนี่ย ใช่ ค่ะ แล้ว
ก็เป็นพื้นที่ชุมชนก็ถือว่ากลางเมืองอยู่พอสมควร
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมากันแล้ว โอ้โห อย่างนี้นี่มัน มันเย้ยตำรวจชัดๆเลยนะ
เห็นในมือของวัยรุ่นไหมคะว่าถืออะไรกันบ้าง

ได้เจอกับคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ค่ะ

เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเห็นกลุ่มวัยรุ่น
ไล่ตีกันมาตั้งแต่ต้นทางเอกชัยแล้ว

อายุไม่น่าจะเกินสิบแปดอะพวกเนี้ย
คนนี้เขาบอกเพิ่มนะคะว่ามันไม่ใช่มีแค่มีด นะ เห็นครับ ยาว

ก็ไม่แน่ใจไอ้เสียงปั้งมันเสียงอะไรเสียงปืนหรือเปล่า

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูหน่อยได้ไหม
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเขารำคาญกันมาก

ไม่มีนะคะแล้วก็ไม่เห็นเลย
กี่คนนะฮะมีกลุ่มวัยรุ่น

บอกว่ามีมีดมีปืนมีอะไรเราเห็นไหมครับ
เห็นครับยาวอยู่สักพอสมควรครับ
แล้วก็มีปืนไม่รู้ว่าเป็นปืนอะไรครับ
เขาตีกันตรงด้านหน้านานไหม อ่าประมาณสิบถึง
ห้านาทีครับครับแล้วก็หายไป
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยไหมครับ

พอจะทราบไหมว่าเป็นกลุ่มไหนอะไรยังไง
ไม่ทราบเลยครับเพราะว่าอยู่แต่ในร้านอย่างเดียวครับ

ยังไม่รู้ว่ามีใครบาดเจ็บบ้างหรือเปล่านะคะ
แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีใครไปแจ้งความเอาไว้หรือยัง
แต่คนในพื้นที่เขาก็เลยฝากบอกทีมข่าวของเรามาว่า
ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปตรวจสอบหน่อย
อยากจะให้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังหน่อย
เพราะว่าชาวบ้านเองเขาก็กลัวว่าเขาจะได้รับอันตรายไปด้วย
เขาก็กลัวว่าเขาจะโดนลูกหลงไปด้วย
อันนี้คือถนนเอกชัย ยี่สิบแปด หน้าวัดไซเขตจอมทองกรุงเทพนะคะ อืม
เราก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ท้องที่สอนอไหนนะ
แต่ที่แน่เนี่ยกองบัญชาการตำรวจนครบาน
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวพี่เขาตามให้แน่นอน
เห็นคลิปแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวก็จับได้แล้ว
คือถ้าจับไม่ได้เนี่ยแหมมันจะเป็นการเย้ยบอชนกันเกินไป

ไม่ต้องมีใครแจ้งความก็สามารถดำเนินการได้เลยนะคะ